นักแสดงหนุ่มและพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีอย่างโกติอารามบอย
ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับนะคะว่ามีเจ้าของหัวใจมาก็นานสองนาน
แต่ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าค่าตาของแฟนสาวเลยของแฟนหนุ่มเลยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณมีการเปิดเผยโฉมหน้าแฟนสาวของคุณโกติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปดูกันว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็คราวนี้ล่ะค่ะ
เมื่อตลกร่างทวมอารมณ์ดีโกติอารามบอย
เผยชมแฟนสาวคนสวยออกสื่อแบบชัดครั้งนี้เป็นครั้งแรก
พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดเป็นภาษาอังกฤษสุดหวานชำ
ว่าขอบคุณสำหรับความรักและการดูแลมาโดยตลอด
คุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างฉันผ่านช่วงเวลาทั้งดีและร้าย
และไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ฉันจะรักและดูแลใส่ใจคุณตลอดไป
หัวใจของฉันจะอยู่กับคุณไปจนวันสุดท้าย
ก่อนจะทิ้งท้ายสุดสวีทว่านอกจากแม่แล้วก็มีเพียงเธอคนเดียว
ที่เป็นผู้หญิงที่รักมากที่สุด
และติดแท็กไปที่อินสตาแกรมของหวานใจ
โดยมีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด
พร้อมกับโพสต์ข้อความแซวโมเมนต์สุดโรแมนติกของโกติอีกด้วยค่ะ